คุณผู้ชมครับอากาศร้อนแบบนี้ร้อนขึ้นทุกปี
จนเกิดเป็นการพีคของการใช้ไฟถึงสี่ครั้งในรอบปีนี้แล้วนะครับ
แต่ว่านี่คือเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญ
แบรนด์ไอศครีมต่างชาติหลายแบรนด์สนใจจะมาเจาะตลาดเปิดตัว

เพราะว่าตอนนี้มูลค่าตลาดของไอศครีมในไทยสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท

ปรากฏการณ์แย่งชิงไอศครีมกูลิโกะเกิดขึ้นในตู้แช่หลายพื้นที่
หลังเจ้าตลาดขนมขบเคี้ยวรายนี้หันมารุกตลาดไอศครีมในประเทศไทยเป็นครั้งแรก
ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนเกิดกระแสรีวิวในโลกโซเชียล
ทำให้สินค้าขาดตลาดอย่างหนักภายในเวลาไม่ถึงเดือนที่ออกวางจำหน่าย
ไม่มีผลกระทบกับยอดขาย แต่กลับช่วยกระตุ้นตลาดไอศครีม
หน้าร้อนปีนี้ให้คึกคักมากขึ้น
อย่างเมื่อก่อนเองเนี่ยนะฮะก็จะมีผู้เล่นที่ใหญ่ๆอยู่แค่สองราย
ก็ตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ
แต่พอปีนี้เองก็เริ่มมีรายใหม่ๆเข้ามาครับ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราออกมาเราต้องการ test นะฮะ
ว่าผู้บริโภคเนี่ยชอบของเรามากกว่าตัวอื่นของในตลาดที่มีอยู่ในตลาด
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องได้คุณค่าทางอาหารที่ดี
ขณะที่ผู้บริหารไอศครีมกูลิโกะยืนยันว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่กลยุทธ์การตลาดเพื่อสร้างกระแส
และรู้สึกผิดที่ไม่สามารถผลิตสินค้าให้เพียงพอกับความต้องการ
商品を持って入ってきたことに対して、タイのお客様があのぜひ試してみたいというふうに思っていただいたんだと思っています。 สัญชัยเตียวประเสริฐกุลผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดมองความสำเร็จของไอศครีมกูลิโกะนอกจากเลือกวางสินค้าที่เหมาะสมและสร้างไวรัลเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้ว
คุณภาพของตัวสินค้าเองก็มีความโดดเด่น แม้ราคาแพงกว่าเจ้าตลาดก็ตาม
ปรากฏการณ์ไอศครีมกูลิโกะทำให้เจ้าตลาดเดิมออกมาเคลื่อนไหว โดยยูนิลิเวอร์อาศัยแบรนด์ไอศครีมที่มีอยู่จำนวนมาก จัดโปรโมชั่นราคาซื้อสินค้าไอศครีมคอนเนตโต้หนึ่งแถมหนึ่ง
และปล่อยไวรัลคลิปในโลกอินเทอร์เน็ต ภายใต้แคมเปญ Wall Shield Prep Commando และแคมเปญแห่งปี Magnum Classic
ส่วนเนสเล่นอกจากจะเปิดตัวไอศครีมเอสกิโมและนมเย็นแล้ว ยังจัดโปรโมชั่นซื้อเนสเล่ช็อปป๊อป สอง ชิ้น ยี่สิบ บาท จากราคา สามสิบ บาท
ซึ่งเพิ่งหมดเขตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
แม้ในปีนี้กำลังซื้อยังไม่ฟื้นตัวมากนัก แต่ตลาดไอศครีมไทยก็มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท
ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องตามสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นทุกปีทำให้ไอศครีมจากต่างประเทศหลายแบรนด์
อย่างเช่นกาลิกาลิคุงจากญี่ปุ่น หรือลอตเต้จากเกาหลีใต้วางแผนเปิดตัวสินค้ารสชาติใหม่
เพื่อเข้ามาจับจองพื้นที่ตู้แช่ในเมืองไทยอย่างคึกคัก
ทิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน